ส่วนเรื่องนี้ที่อำนาจเจริญค่ะเราตามความคืบหน้าให้ต่อนะคะ
กรณีที่ลูกชายเสพยาคลุ้มคลั่ง
เอามีดจี้คอแม่แท้ของตัวเอง
แล้วจับแม่เนี่ยไปขังเอาไว้ในห้องน้ำแล้วก็ทุบตีทำร้ายแม่ด้วยนะคะ
จะได้ยินเสียงแม่ตะโกนร้องออกมาจากห้องน้ำตลอดเลยว่าอย่าทำแม่อย่าทำแม่ ครับ

กว่าที่เจ้าหน้าที่จะสามารถเข้าไปควบคุมตัวลูกชายที่ก่อเหตุได้
เดี๋ยวย้อนไปดูภาพเหตุการณ์กันนิดเดียวค่ะ
มามามามา บ่เป็นหยังบ่ บ่เป็นหยังหรอกเอ้ยบ่เป็นหยังหรอก เย็นเย็นเย็นเย็นบ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง หายใจลึกๆหายใจ จับตัวจับตัว เดี๋ยวมีแผล
ตามภาพนี้ก็คือเจ้าหน้าที่ช่วยคุณแม่ออกมาก่อนนะคะ

ลูกก็ทำร้ายตอนที่ลูกขังแม่ไว้ในห้องน้ำ
แล้วก็ลูกชายก็ตามมาทีหลังลูกชายก็สภาพคือยืนไม่ค่อยไหว
นี่คือแม่ที่ช่วยออกมาก่อนนะคะ
แม่คือทั้งหิวข้าวหิวน้ำแล้วก็โดนลูกทำร้ายตอนที่อยู่ในห้องน้ำที่ถูกขังเอาไว้อะ
ส่วนลูกชายที่ออกมาตามหลังมาเนี่ยสภาพก็อิดโรยเหมือนกัน
ไม่ได้กินข้าวไม่ได้กินน้ำแล้วก็เมายาด้วย
ประเด็นคือที่สภาพอิดโรยแบบนี้ก็เพราะว่ากว่าจะนำตัวออกมาได้
เจ้าหน้าที่ต้องแอบใส่ยาคล้ายกับยานอนหลับ
แล้วก็ส่งน้ำส่งอะไรให้กินตอนที่เขาจับแม่เอาไว้ในห้องน้ำอะนะ
แล้วได้จังหวะก็เข้าไปช่วยเหลือ
เหตุการณ์นี้คือหมู่บ้านเทพสถิตหมู่สิบสองค่ะ
ในพื้นที่อำเภอชานุมานจังหวัดอำนาจเจริญนะคะ
ตัวลูกชายที่เป็นคนก่อเหตุเนี่ยอายุสามสิบห้าชื่อว่านายอมรรัฐ
จับแม่แท้ค่ะนางสังวรอายุห้าสิบเอ็ดขังเอาไว้ในห้องน้ำ
เหมือนกับจับเอาไว้เป็นตัวประกันนะคะ
เอามีดจี้คออยู่ตลอดเลยนะคะเป็นมีดพระนะคะ
แล้วก็เอามีดฟันแม่นะทุบตีแม่ตามแขนตามขาแผลเต็มเลยนะคะ
ตำรวจใช้เวลา ยี่สิบ ชั่วโมงกว่าค่ะ
ถึงจะสามารถช่วยเหลือแม่แล้วก็ควบคุมตัวลูกชายได้สำเร็จนะคะ
นี่ค่ะนำออกมาได้ตอนเย็นสี่โมงครึ่งเมื่อวาน
ร่างกายของคุณแม่ในอิดโรยมากฟกช้ำเต็มตัวนะคะ
อยู่ในสภาพที่หวาดกลัวก็ต้องประถมพยาบาลแล้วก็ส่งไปที่โรงพยาบาลชานุมาน
คือตัวลูกชายเสพยาจนหลอนค่ะแล้วยังไงรู้ไหมคะ
หลอนปุ๊บคิดว่าแม่ไม่รัก คิดว่าแม่ไม่รักตัวเองแม่รักแต่น้อง ครับ
โอ้โหคลุ้มคลั่งขึ้นมาแล้วก็ก่อเหตุขึ้น
อันนี้เราย้อนเหตุการณ์สั้นแบบนี้ล่าสุดวันนี้ค่ะ
ทีมข่าวของเราไปที่บ้านที่เกิดเหตุนะคะ
ห้องน้ำที่ล็อกแม่เอาไว้อยู่หลังบ้าน
แยกออกจากตัวบ้านไปสักแปดเมตรได้
ผู้ใหญ่บ้านหมู่สิบสองมาให้ข้อมูลกับเราค่ะ

บอกว่าช่วงสองทุ่มสามตุลาคม
น้องสาวของผู้ก่อเหตุไปแจ้งผู้ใหญ่บ้าน
บอกเนี่ยผู้ก่อเหตุเอามีดจี้คอแม่
ผู้ใหญ่ก็รีบมาดูมาเกลี้ยกล่อมให้ใจเย็น
ตอนนั้นตัวผู้ก่อเหตุคลุ้มคลั่งนะคะ
ผู้ใหญ่ก็เลยบอกญาติญาติว่า อะค่อยคุย
ค่อยเจรจาคุยไปเรื่อยคุยไปเรื่อย
ผู้ใหญ่ก็แอบไปแจ้งตำรวจไปแจ้งฝ่ายปกครองให้มาช่วย
สักพักหนึ่งผู้ก่อเหตุลากแม่เข้าไปในห้องน้ำ

ล็อกตัวเองอยู่ในห้องน้ำอยู่กับแม่ค่ะ
แต่เสียงที่ได้ยินออกมาจากห้องน้ำเนี่ยนะคือเสียงแม่

เจ้าหน้าที่ก็ต้องไปส่องดูจากช่องหลังคา

ลูกชายที่เป็นผู้ก่อเหตุโอบกอดแม่จากด้านหลัง
มือข้างหนึ่งถือมีดจ่อคอแม่ในห้องน้ำ
แล้วค้างอยู่แบบนั้นตลอดนะคือมีดเนี่ยจ่อคอแม่อยู่ตลอดเวลา
ผู้ใหญ่บ้านก็พยายามจะให้ญาติญาติมาช่วยกันคุยช่วยกันเจรจาไม่เป็นผล
จนข้ามวันนะคะจนเช้าอีกวันหนึ่งอะ
ผู้ก่อเหตุเองก็เริ่มหิวหิวข้าวหิวน้ำ
แม่เองก็ไม่ได้กินข้าวไม่ได้กินน้ำอิดโรยกันไปหมด
ตำรวจก็เลยประสานคุณหมอนะผสมยานอนหลับ
ใส่น้ำใส่อาหารแล้วก็ยื่นให้ครับจนเห็นผู้ก่อเหตุกิน
แล้วก็เริ่มสลึมสลือเท่านั้นแหละอาศัยจังหวะบุกเข้าไปช่วยเหลือคุณแม่
แล้วก็จับตัวลูกชายที่เป็นผู้ก่อเหตุค่ะ
ที่เกิดเหตุ ทาง คุณหมอจากโรงพยาบาลก็ เขาขอข้าวนะครับ
ก็ผสม น่าจะผสมยานอนหลับเข้าไปด้วยนะครับ ครับ
จนกระทั่งแต่เขาไม่หลับเขาประสาทเขาแข็งมาก
เขา ให้ข้าวที่ผสมให้แม่กินแต่ว่าเขาไม่หลับ
แล้วก็ทางเจ้าหน้าที่ก็พยายามเจรจาแล้วก็หาคนที่เขาเชื่อถือได้มาเจรจา
ทุกวิธีทางก็ยังไม่ยอมเปิดประตูครับผม
จนกระทั่งสุดท้ายทางเจ้าหน้าที่ตัดสินใจใช้วิธีการ ดึงประตู
แล้วก็เข้า ในช่วงที่เขาเผลอใกล้จะหลับนะครับผม
ก็ ทางเจ้าหน้าที่น่าจะประเมินสถานการณ์แล้วว่า
ผู้ที่ถูกแม่น่าจะปลอดภัยนะครับ
ก็คือใช้เวลาประมาณวินาทีครับไม่ถึงสองวินาทีครับผม อืม
นี่ค่ะผู้ใหญ่บ้านให้ข้อมูลแบบนี้
ส่วนเพื่อนบ้านครับบ้านอยู่ตรงกันข้ามกับบ้านที่เกิดเหตุเลยนะคะ
นางเปลี่ยนอายุห้าสิบตกใจมากบอกไม่เคยเจอกับเหตุการณ์แบบนี้
สงสารแม่ของผู้ก่อเหตุมากเลย
แต่ก็ไม่กล้าเข้าไปช่วยค่ะกลัวกลัวมากว่าถ้าเกิดไปช่วยเนี่ย
ตัวลูกชายจะเอามีดปาดคอแม่เพราะว่ามีดคือจ่ออยู่ที่คอจี้
อยู่ที่คอแม่ตลอดอะนะคะช่วงที่เกิดเหตุนะคะ
เจ้าหน้าที่ก็ไปบอกนางเปลี่ยนที่บ้านอยู่ตรงกันข้าม
บอกว่าปิดบ้านปิดบ้านเพราะกลัวว่าผู้ก่อเหตุจะไปทำร้ายเธอ
หรือว่าไปจับเธอเป็นตัวประกันด้วยนะคะ
ก่อนหน้านี้ผู้ก่อเหตุเคยจับเด็กเป็นตัวประกันมาแล้วครั้งหนึ่ง
แล้วเพื่อนบ้านบอกว่าฉันก็มีหลานชายสามขวบ
มีหลานสาวสี่เดือนด้วยกลัวมากจริงค่ะ
คือนอนไม่หลับทั้งคืนนะคะกลัวมาก
คือตอนนั้นยังจับผู้ก่อเหตุไม่ได้ยังบุกเข้าไปช่วยไม่ได้ใช่ไหมคะ

ก็ได้ยินเสียงแม่เขาร้องว่าอย่าเหตุแม่ลูกเอ้ยอย่าเหตุแม่
แม่เก็บแม่เก็บภาษาบ้านแม่เนาะ
แต่ว่าแม่ก็อยู่นี่ไม่ได้ไปดูเพราะว่าแม่กลัว

พอดีมันเคยมีประวัติไปจับเด็กแม่ก็กลัว
เขาก็สั่งให้ปิดบ้าน
แม่ก็เลยต้องปิดบ้านเขาก็ ฟังฟังเอา ดูเอา
ไม่เคยนะเคยเห็นแต่ในทีวีเพิ่งเจอนี่แหละ
ไม่คิดว่าจะได้เจอกับตัวเองอยู่แล้วก็ใกล้ตัวเองด้วย

ทีนี้คำถามก็คือว่าก่อนจะเกิดเหตุมัน
มันส่วนหนึ่งแน่นอนส่วนสำคัญด้วยนะครับทุกผู้ชมครับ
น้องสาวบอกว่าก่อนเกิดเหตุ นายอมรรัฐเนี่ย
อยู่ดีเขาก็คิดถึงลูกกับเมียที่แยกทางกัน
ก็บอกให้เธอเนี่ยช่วยโทรหาให้หน่อยโทรทางไลน์เธอก็โทรให้นะ
คือใช้โทรศัพท์อยู่สองชั่วโมงกว่าคุยไม่เสร็จสักที
เธอบอกเธอจะเข้านอนแล้วนะครับไปขอโทรศัพท์คืน
แต่พี่ชายบอกยังยังไม่วางสายเธอเลยบอกอ้าวไม่เป็นไร
ถ้างั้นคุยเสร็จแล้วก็ค่อยเอาไปให้กันแล้วกันไปนอนก่อนแล้วนะ
ล็อกคอแม่ เอามีดเนี่ยจ่อไว้ที่คอแม่นะครับใครเข้าใกล้ไม่ได้เลย
จ้องจะทำร้ายแม่ตลอดเวลาครอบครัวเลยต้องโทรแจ้งตำรวจนะฮะ
สุดท้ายก็เนี่ยฮะก็ ระงับเหตุกันได้ก็ยี่สิบชั่วโมงได้อะ แต่น้องสาวบอก
นี่ไม่ใช่ครั้งแรกนะครับที่พี่ชายก่อเหตุแบบนี้นะครับ
นี่คือครั้งที่สามนะครับท่านผู้ชมครับ
ครั้งแรกมีนาคมปีหกสอง
นายอมรรัฐเสพยาเสพติดแล้วคลุ้มคลั่ง
ครอบครัวเนี่ยแจ้งตำรวจมาจับไปที่สพชานุมาน

วิ่งหนีไปริมแม่น้ำโขงแล้วไปเอามีดจี้เด็กชายวัยห้าขวบเป็นตัวประกัน
ตอนนั้นต้องมาช่วยกันเจรจานะครับ เอาน้องสาวของนายอมรรัตน์นี่แหละ
แลกกับตัวเด็กเอาน้องสาวเข้าไปแทนเพราะว่าเด็กเนี่ยโอ้โหลูกชาวบ้านเขา
สุดท้ายเนี่ยนายอมรรัฐก็จี้น้องสาวตัวเองนี่แหละเป็นตัวประกัน
ให้พาหนีไปหนึ่งกิโลเมตรแล้วตำรวจก็สกัดจับได้
พ้นโทษออกมาเมื่อกุมภาพันธ์ปีหกสี่ค่ะครั้งที่สองหลังพ้นโทษได้แค่หนึ่งเดือน
ก่อเหตุใช้มีดจี้แม่มาแล้วนะฮะแจ้งตำรวจให้มาจับไปแล้ว
แต่ตอนนั้นแม่ไม่เอาเรื่องไม่เอาเรื่องเรื่องจี้แม่นะ
ดำเนินคดีเรื่องยาเสพติดติดคุกไปเดือนนึง
บำบัดที่ค่ายทหารสี่เดือนเพิ่งออกมาห้ากันยายน
แล้วตอนกลับมาอยู่บ้านเนี่ยโอ้โห พกมีดติดตัวตลอดเวลา
ถามพี่ชายว่าพกมีดติดตัวตลอดเวลาทำไมเขาบอกเขากลัวว่าจะมีคนมาทำร้ายเขา
คือไอ้ที่น่ากลัวเนี่ยคืออมรรัฐนั่นแหละจะไปทำร้ายคนอื่น
แต่เขาบอกว่าเขากลัวคนอื่นจะมาทำร้ายเขา
ครั้งที่สามก็คือครั้งนี้แหละฮะก่อเหตุใช้มีดจี้แม่นี่แหละ
จับแม่ขังไว้ในห้องน้ำยี่สิบชั่วโมงตั้งแต่สองทุ่มสามตุลาคม
มาเอาตัวออกมาได้เนี่ยสี่โมงกว่าสี่ตุลาคมครับ
มาจี้แม่อีกจั่งซี้นะค่ะ แต่ว่ารอบนี้ก็เพิ่นก็
มาแล้วเทื่อหนึ่งบ่ฮะ จี้มาแล้วสองรอบ
มาก่อน เคยเคยเตือนผู้ต้องหาไปแล้ว
ว่า ถ้าสิมา หาหรือว่า มาหากันนี่อย่าถือมีดถือพร้าเข้ามา
ซึ่งผมก็ได้เตือนไปแล้วซึ่งก็ได้แจ้งท่านผู้นำหมู่บ้านไปแล้วนะครับนะ
คือว่าตั้งแต่ก่อนนั้นเคยเห็นแบบนี้มาแล้วเนี่ย
เคยมีเคยเคยเคยพ้นคดีมาประมาณท่านได้ถึงปีครับ
คดีเดียวกันนี่นะครับ ผมไปจี้เด็กอยู่อำเภอชนุมานนะ
เคยมีเคยมีประวัติมาครั้งหนึ่งแล้ว
ซึ่งผมกับหูกันมาเธอมี ทางจิตประสาทบ่
ประสาทหลอนว่าในตอนนี้ผมก็บ่ฮู้นะครับ
เพราะว่าบ่เคยบ่เคยกินยามาก่อนนะครับ
นี่ฮะก่อเหตุมาโอ้โหหลายครั้งหลายหน

ส่วนอาการของแม่นะครับยังอยู่โรงพยาบาลนะครับ
บอกว่าคืออาการทางการบาดเจ็บเนี่ยตอนนี้ก็คือพ้นขีดอันตรายแล้วล่ะ
นะไม่ได้บาดเจ็บอะไรมากแต่ปัญหาก็คือเรื่องของอาการหวาดภาวะต่าง
กลัวจะถูกทำร้ายเนี่ยยังมีอาการหวาดภาวะอยู่
ส่วนตัวนายอมรรัฐลูกชายตำรวจแจ้งข้อหากักขังหน่วงเหนียว
ทำร้ายร่างกายมารดาแล้วก็เรื่องเสพยาเสพติดด้วยนะฮะ
ก็ถูกดำเนินคดี แต่ไม่รู้ว่าเที่ยวนี้เนี่ย
ดำเนินคดีไปออกมาจะเป็นยังไงอีกอะอันนี้เรื่องสำคัญใช่ไหม
คือพวกค้ายาขายยาเนี่ยนะจะรายใหญ่รายย่อยเนี่ย

ขายยาให้คนนี้คนนี้เขาเสพไปไปคลุมคลั่งไปฆ่าคนนู้นไปจับคนนี้

หลายข่าวมากที่จุดเริ่มต้นมันคือเสพยาเสพติด
ใช่แม่เดี๋ยวนี้ยาบ้าขายถูกด้วยนะ
หลายข่าวบางข่าวเม็ดไม่กี่บาทเอง